คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของขยะกันหน่อยวันนี้

คุณหมายถึงขยะจริงหรือหมายถึงผมที่เหมือนขยะครับ

คุณรู้ไหมว่าขยะเนี่ยเอามาทำอะไรได้บ้าง

ตลอดกู้โลก

ขยะพลาสติกขยะหลอดดูด

สามารถนำมาทำเป็นจีวรพระได้

ไปติดตามรายละเอียดกันในตลอดกู้โลก

จีวอนที่ว่าเนี่ยทำมาจากพลาสติกได้อย่างไร

วัดจากแดงตะบนทรงขนอง
ที่นักข่าวของเราพาไปพบกับ
พระราชวริชระพระ
ธรรมาลังกาโรเจ้าอาวาสวัดจากแดง
นะคะพาไปดูขวดน้ำพลาสติก

แล้วก็สร้างปัญหาให้กับวัดและ
ที่ชุมชนรอบวัดจากแดงนะคะ

พาไปเห็นกระบวนการในการนำมารีไซเคิลด้วย

ได้รับขอบริจาคมาจากชาวบ้าน

แยกเป็นของที่ย่อยสลายได้
แยกเป็นของที่ย่อยสลายไม่ได้

บดให้ละเอียดจนต้องให้

โดยการนำมาผสมกับโพลีเอสเตอร์
จากนั้นไปผลิตให้เป็นเส้นใหญ่ผ้า

นำกลับมาทอเป็นจีวอนนะคะ

มีความทนทานและใช้งานได้ยาวนานค่ะคุณผู้ชม

เอามาทำเป็นไม้กวาดก็ได้

หรือขยะเอามาทำเป็น

หินน้ำหนักเบาที่เอามาใช้ประดับตกแต่งบ้าน

ไม้ฝารวมไปถึงฝ้า
เพดานพังส่วนหลังคาค่ะ
หลังคาเนี่ยทำมาจากเศษกระดาษ

ขึ้นรูปแล้วสามารถใช้งานได้ดี

ปุ๋ยอินซีปุ๋ยน้ำที่อุดมไปด้วยจุลินทรีย์

และอีกหนึ่งโครงการที่สำคัญก็คือ
โครงการสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในชุมชนค่ะ

ชาวบ้านเองส่วนไหนที่เขาสามารถช่วยได้

ถนัดออกแรงก็มาช่วยทางวัดในการรีไซเคิล

แยกกล่องนมแยกถุงพลาสติก
เพราะว่ากล่องนมเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็น
ฟรอยส่วนที่เป็นอลูมิเนียมหรือพลาสติกนะคะ

ซึ่งทางด้านพระอาจารย์ประนอมเนี่ย

ไปทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุด

อย่างเช่นกรณีหลังคาที่ทำมาจากกล่องนมเนี่ยนะ
จะนำไปสร้างเป็นอาคารเรียนในวัดอีกด้วยนะคะ

อาจจะดูแล้วยังไม่ละเอียดถี่ถ้วนมากพอค่ะ

แต่ว่าขอเป็นให้แจ้งความประสงค์ล่วงหน้าก่อนนะคะ

ที่ซอยเพชรหึงสิบถนนเพชรหึงตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
หมายเลขขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะ
นี่คือหนึ่งตัวอย่างขององค์กรที่นำขยะมาแปรรูปมารีไซเคิล
แล้วก็ทำเป็นลักษณะของการร่วมด้วยช่วยกันของคนในชุมชน
เรียกว่าคนละไม้คนละมือร่วมด้วยช่วยกัน
โลกน่าอยู่อย่างยั่งยืนนะคะศุกร์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรอีกติดตามกันได้ในตลอดกู้โลก